เจียอยู่อีซีนีหัวชายนะคะ
ใกล้เทศกาลตรุษจีนเข้ามาแล้วคุณผู้ชมค่ะเรามีเรื่องดีมาบอกนี่เลยนะคะ
จัดมาเลยค่ะโดยอาจารย์คาทาชินบัญชรนะคะ
ยกทีมสิงโตมาเชิดโชว์ซะเลยนะคะ
แล้วก็อวยพรถึงบันเทิงไทยรัฐด้วยค่ะ
ซึ่งจะจัดยาวไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะ
โดยงานนี้ค่ะอาจารย์คาทานะคะ
ยังแนะนำเคล็ดลับเสริมดวงช่วงปีใหม่จีน
ให้แบบเห็งปังดังรวยด้วย
สุขภาพแข็งแรงอีกด้วยนะจ๊ะไปฟังกันเลยค่ะ
วันที่สี่กุมภาถือเป็นวันซาจับ
แต่จากห้าทุ่มไปแล้วเป็นยามหนึ่ง

ถ้ามีโอกาสก็เชิญชวนทุกท่าน
ได้อันเชิญองค์ไฉสิงเอี๊ยะเข้าบ้าน
ตอนห้าทุ่มถึงตีหนึ่งนะครับ

แล้วก็จัดวางองค์ไฉสิงเอี๊ยะ
มีทูบแดงนะครับแล้วก็เจชาย
รวมไปถึงมีส้มนะครับ

แล้วก็สวดโอมชัมภาราจาเรนายเยโซฮา
ขอบารมีองค์ไฉสิงเอี๊ยเทพเจ้าแห่งโชคลาภ

ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมมูลที่เทียนฟ้า
ไปกราบขอพรองค์ไทยสวยเอี๊ยะ
พระนามว่าเจียไท่เจียเต้า

ธาตุดินที่วัดเล่งเนยยี่
ถ้ามีโอกาสก็ไปเที่ยวแล้วก็ไปรับพลังชีวิต
นี่ได้ฟังแค่นี้รู้สึกแบบได้พลังชีวิตเลยนะคะ

ถ้าใครสะดวกที่ไหนก็ไปตามที่นั่นนะคะ

เล่งเนยี่เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
ใครที่เกิดปีชงส่วนใหญ่ในช่วงตรุษจีน
เขาก็จะไปฝากดวงชะตากันที่นั่นนะคะ
สองสาขาก็เลือกเอาที่สะดวกละกันนะคะ